ติดตามข่าวกับไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะครับ
หลังจากวงการสื่อมวลชนนั้นสูญเสีย

ซึ่งล่าสุดนั้นก็ได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเก้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
แก่นางยุวดีธัญสิรินะครับอดีตผู้สื่อข่าวอาวุโสประจำธรรมเนียบรัฐบาล
ในขณะที่คนในวงการสื่อมวลชนได้ร่วมกันจัดทำบอร์ดประวัติการทำงานเพื่อร่วมไว้อาลัยครับ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยาวรางกูลทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
พร้อมเครื่องประดับเกียรติยศโกโถแก่นางยุวดีธัญสิริอดีตผู้สื่อข่าวอาวุโสประจำทำเนียบรัฐบาล
ภริยาของพลเอกสิริชัยธัญสิริอดีตประหลัดกระทรวงกลาโหม
ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรี
เป็นประธานพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพณศาลาสิบวัดสมนัตราชวรวิหาร
ขณะที่บรรยากาศงานพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนางยุวดีเป็นไปอย่างโศกเศร้า
โดยมีบุคคลสำคัญในรัฐบาลนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมคณะรัฐมนตรีและนักการเมืองเช่นนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
รวมไปถึงพี่น้องในวงการสื่อมวลชนร่วมแสดงความอาลัยจำนวนมากครับ
นางอมรรัฐจรูนสมิทผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเปิดเผยว่า
สื่อมวลชนประจำธรรมเนียบรัฐบาลอยู่ระหว่างการจัดทำบอร์ดประวัติ
และการทำงานของเจยุที่รู้จักกันดีนะครับไว้ที่ธรรมเนียบรัฐบาล
เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเจยุนั้นไม่ได้จากไปไหนแต่ในเบื้องต้นนั้น
จะนำไปติดตั้งไว้ที่บริเวณศาลาสวดพระอภิธรรมศพก่อนครับ หลังจากนี้ไปเจยุไม่อยู่แล้ว พวกนักข่าวทำเนียบเนี่ยก็
สำหรับนางยุวดีเป็นสื่อมวลชนประจำธรรมเนียบรัฐบาลมามากกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะครับ
โดยได้รับการยอมรับจากแหล่งข่าวแล้วก็นักข่าวรุ่นน้อง
ถึงแก่กรรมอย่างสงบด้วยอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีครับ